ไซเรนซึ่งตอนนี้โอ้โหยอดวิวถล่มทลายมาก
กว่าห้าสิบล้านวิวแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมาก

แล้วก็แอบหวังว่าอยากจะเป็นนักร้องแบบเต็มตัวมันซะเลย
ส่วนเรื่องอาการตากุ้งยิงคือน้องเป็นบ่อยนะคุณ
คือเป็นแล้วเป็นอีกจนเกิดอาการหน่อย
แพรวาก็บอกว่าเกิดมาจากอาการภูมิแพ้
แล้วก็พักผ่อนน้อยนะคะ

ก็คงต้องปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาให้หายขาดสักทีค่ะ
เป็นบ่อยมากค่ะก็เลยล่าสุด

หมอบอกว่าน่าจะเป็นภูมิแพ้ที่เหมือนเราใส่คอนแท็กเลนส์มานาน

เคยเป็นปีแรกแล้วก็เป็นมาเรื่อยเลยค่ะ
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นปกติของคนเป็นตากุ้งยิง

มันแค่จะส่งผลให้แบบเอ้ยถ้าเป็นข้างนอกอะ

ถ้าไปดูในลิลิกของรักติดเสลนค่ะ

ตอนนั้นเป็นตากุ้งยิงอยู่แต่ก็ทำงานได้

เออการเป็นตากุ้งยิงมันก็เป็นปัญหากวนใจนะ

ยังไงก็พักผ่อนให้เยอะแล้วก็รักษาให้หายนะคะ